บอลไทยว่าสนุกแล้วนะครับบอลยุโรปตลาดซื้อขายนักเตะเนี่ยปิดไปค่อนข้างซบเซา
ดิวใหญ่กลายเป็นผู้จัดการทีมแย่งซีนไป
แต่ว่าในศึกฟุตบอลพรีเมอร์ลีกตลาดซื้อขายนักเตะมูลค่ารวมเนี่ยถือว่าสร้างสถิตินะ

เยอะสุดในรอบห้าปีเลยทีเดียวครับ
ก็สำหรับศึกพรีเมอร์ลีกอังกฤษนะครับถึงแม้ว่าจะตลาดดูเหมือนจะซบเซา
แต่จริงแล้วก็สร้างสถิติในการซื้อขายผู้เล่นในช่วงเดือนมกราคมของปี สองพันสิบหก
มูลค่าสูงสุดในรอบ ห้า ปีเลยทีเดียวด้วยเม็ดเงินมหาศาล หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ล้านปอนด์เท่ากับเดือนมกราคมของปี สองพันแปด
แต่ยังเป็นรองสถิติเดือนมกราคมปี สองพันสิบเอ็ด ที่สูงถึง สองร้อยยี่สิบห้า ล้านปอนด์นะครับ
ขณะเดียวกันยังทำให้มูลค่าซื้อขายนักเตะฤดูการ สองพันสิบห้า ถึง สองพันสิบหก สูงสุดเป็นประวัติการถึง พันสี่สิบห้า ล้านปอนด์
ทำลายสถิติ เก้าร้อยหกสิบห้า ล้านปอนด์ของฤดูกาล สองพันสิบสี่ ถึง สองพันสิบห้า ครับ
ในรอบนี้นะครับทีมอย่างสโต๊ซิตี้นั้นทุ่มเงินซื้อนักเตะค่าตัวแพงสุดก็คือ
ยอดรวมตลาดซื้อขายนักเตะเดือนมกราคมนะครับของทีมแตงละวาดนั้นใช้เงินไป สามสิบสี่ ล้านปอนด์ครับ
โอ้โหนี่ก็ถือว่าเป็นดิวใหญ่เหมือนกันสำหรับเรื่องราวของผู้จัดการทีม
ต้องบอกว่าค่าเหนื่อยต่อปีที่กุนซือชาวสเปนิชจะได้รับเรียกว่ารับสูงถึง สิบหก ล้านปอนด์ต่อปีครับ
คิดเป็นเงินไทยก็ประมาณแปดร้อยสิบสี่ล้านบาทครับ
ส่งผลให้กลายเป็นผู้จัดการทีมที่ได้รับค่าเหนื่อยสูงสุดในโลกต่อไป
ปัจจุบันเนี่ยก็กวาเดโลกวาเดโอล่านะครับรับค่าเหนื่อยจากบาเยิร์นมิวนิกในศึกบุนเดสลีกาเยอรมันสูงเป็นสถิติโลกอยู่แล้วนะครับ
ที่ สิบสี่จุดแปด ล้านปอนด์หรือว่าประมาณ เจ็ดร้อยเจ็ดสิบ ล้านบาทนะครับ
โดยปัจจุบันครับผู้จัดการที่ได้รับค่าเหนื่อยสูงสุดในปัจจุบันก็รองลงมาจากวายโดล่าก็ได้แก่
อาเซนเวนเกอร์ของอาเซนอลครับที่ได้อยู่ แปดจุดสาม ล้านปอนด์รวมประมาณ สี่ร้อยสามสิบเอ็ด ล้านบาทครับ
ตามด้วยหลุยส์ฟันเกาของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ เจ็ดจุดสาม ล้านปอนด์หรือว่าประมาณ สามร้อยแปดสิบ ล้านบาทนะครับ